มาต่อกันที่นี่เลยค่ะคุณตายชุติมากันบ้างดีกว่า
ข่าวนี้ก่อนอ่านขอถอนหายใจแรงแรง
ไหมคือแม่ตายเนี่ยจะโพสต์อะไรจะทำอะไร
จะหยิบจับขยับอะไรกลายเป็นดราม่าไปหมดจริง
ดราม่าโดนทัวร์ลงแบบรัวเลยคุณผู้ชม
อย่างล่าสุดคุณผู้ชมเห็นไหมภาพแอปเปิ้ลที่แม่ตายเขาลงจริงเนี่ยคือภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
ด้านหน้าในกระจกก็จะเห็นเป็นแอปเปิ้ลปกติ
ส่วนแอปเปิ้ลอีกรูปนึงแอปเปิ้ลจริงเนี่ย
มันก็จะกัดมันโดนกัดมันโดนแหว่งไปใช่ไหมล่ะ

ทำเอาหลายคนตีความไปต่างนานา
ซึ่งบางคนเนี่ยก็พากันมโนไปว่า
เอ๊ะหรือรูปแอปเปิ้ลที่แม่ตายโพสต์
จะหมายถึงแม่แอฟทักษะออนหรือเปล่า อ๋อแบบ

ซึ่งเมื่อวานนี้นะแม่ตายเคลียร์แบบชัดเลยนะคะ

เมื่อวานนี้แม่ขอเคลียร์เลยว่า
ช่างตีความเนอะโยงกันเก่งเหลือเกิน

แค่อยากจะให้แง่คิดเตือนสติเฉย

และภาพที่มีความว่า

แล้วส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบโพสต์แง่คิดสัจธรรมเป็นประจำอยู่แล้ว

เราโพสต์ด้วยเจตนาดี

เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบคิดถึงโยงไปเป็นเรื่องอะไรแบบนั้นได้

โพสต์แบบด่าออนไลน์มัน
มันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยค่ะ

ไม่ได้มีอะไรเลยนะอะไรอย่างนี้

ไม่มีอะไรจริงเป็นเจตนาบริสุทธิ์ที่โพสต์ไป

คือก็มีหลายคนที่ลุ้นอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ย

แล้วก็มีอีกหลายคนที่บอกว่าแม่

ไปต่อคิวด้วยเพราะว่าคิวเนี่ยยาวมาก
ซึ่งคุณตายเนี่ยเขาก็ตอบแบบชัด

ไม่ได้ออกแถวแล้วก็ไม่ได้อยู่หางแถว
ค่าอะไรทุกอย่างก็คือตอนนี้โสด อะสรุปก็คือหัวแถวในที่นี้คุณผู้ชมขาหมายถึงเป็นพ่อเป็นแม่ ให้กับน้อง พิพิมทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วเอาจริงๆคุณต่ายยังบอกด้วยนะว่าการเป็นหัวแถวไม่ง่ายนะ ไหนจะเอ อ ค่ะอืม
เลี้ยงดูไหนจะค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่างๆอีกละเธอ อย่างที่บอกไปแหละไม่ว่าจะคู่รักเลิกกันแล้ว status พ่อแม่มัน